หลายคนก็ยังงงว่าตกลงแล้วเนี่ย
จำนวนสอสอแต่ละเขตแต่ละรูปแบบตกลงเป็นอย่างไรยังไงกันบ้างนะคะ
เลือกตั้งครั้งนี้สอสอจะมีทั้งหมดห้าร้อยคนค่ะ
เป็นแบบแบ่งเขตสามร้อยห้าสิบคน
แล้วก็แบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบคน
แต่จำนวนสอสอในแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากันนะคะ
เขาบอกว่าเขาจะยึดค่าเฉลี่ยที่คำนวณจากจำนวนราศดรทั่วประเทศ

เพราะฉะนั้นติดตามกันเลยนะคะกับไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งค่ะ

กำหนดให้มีสสจำนวน ห้าร้อย คน
เป็นสอสอแบบแบ่งเขต สามร้อยห้าสิบ คน
สสแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
โดยระบบการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสม

จะถูกนำไปคำนวณเป็นสอสอบัญชีรายชื่อด้วย
แบ่งเขตเลือกตั้งสสสามร้อยห้าสิบคนหรือสามร้อยห้าสิบเขต
ซึ่งแต่ละจังหวัดจำนวนสสจะไม่เท่ากัน

เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ที่มีจำนวน หกสิบหกล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น คนมาคำนวณหาค่าเฉลี่ย
โดยจะได้ค่าเฉลี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน คน
ต่อสสหนึ่งคนหรือหนึ่งเขต
จังหวัดกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่มีประชากรมากที่สุด

จึงได้ที่นั่งสสมากที่สุดคือ สามสิบ คนหรือ สามสิบ เขต
รองลงมาคือจังหวัดนครราชสีมา
ประชากร สองล้านหกแสนสามหมื่น คน ได้สสสิบสี่คน
อุบลราชธานี ประชากร หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่น คน สสสิบคน
ขอนแก่นประชากรหนึ่งล้านแปดแสนคนสสสิบคน
และเชียงใหม่มีประชากร หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น คน สสเก้าคน
ขณะที่จังหวัดชนบุรี บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุดรธานี
เพราะมีจำนวนประชากรน้อยมีเจ็ดจังหวัด
สมุทรสงคราม สิงห์บุรี และจังหวัดอ่างทอง
หากแบ่งจำนวนสสแบบแบ่งเขต สามร้อยห้าสิบ คน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด

จะเห็นตัวเลขว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัด
ได้สสมากที่สุด หนึ่งร้อยสิบหก คน
ลองลงมาเป็นภาคกลางและตะวันออก เก้าสิบสอง คน
และภาคใต้ สิบสี่ จังหวัด ห้าสิบ คน